เมื่อคืนนี้ค่ะช่วงประมาณสักทุ่มครึ่งมีรถมิซูบิชิปาเจโร่คันหนึ่ง
พุ่งตกลงไปในคลองแล้วเดี๋ยวมีภาพให้ดูว่ารักษณะการพุ่งตกลงไปเป็นยังไงนะคะ
ในคลองที่บริเวณท่าเรือบ้านปากปรนนี่ค่ะเดี๋ยวรอดูนะมุมขวาด้านบนนะคะลองสังเกตดู
จังหวะภาพจะจับไปเกือบจะสุดทางพอดี นี่พุ่งลงมาแบบนี้ค่ะ
คือพุ่งตกลงไปเลยอืมในรถคันนี้นะคะมีนายกเทศมนตรีเมืองตรัง
นั่งอยู่ฝั่งข้างคนขับครับแล้วก็มีคนขับอายุยี่สิบสองปี
คนขับเนี่ยค่ะเสียชีวิตในรถคือกระเด็นไปอยู่เบาะหลัง
ส่วนนายกเทศมนตรีเมืองตรังที่นั่งไปข้างคนขับเนี่ย
เด็นออกนอกรถแล้วหาไม่เจอครับหาศพไม่เจอเมื่อคืนก็พยายามหานะคะ
ล่าสุดช่วงเย็นที่ผ่านมาเจอศพ ลอยห่างจากจุดเกิดเหตุไปห้ากิโล
นี่ค่ะต้องใช้พารามอเตอร์บินสำรวจหาค่ะ คือคลองอะลึกสิบเมตร
น้ำเชี่ยวลากรถขึ้นมาแต่ไม่เจอร่างของนายกเทศมนตรีเมืองตรังไงคะ
เจอแค่ร่างของคนขับวัยยี่สิบสองที่กระเด็นจากเบาะคนขับไปด้านหลัง
บินหาแบบนี้สุดท้ายเจอนะคะ เจอร่างของนายอภิชิตวิโนไทยหรือทนายแจ็ค ครับ
นายกเทศมนตรีนครตรังค่ะเมื่อคืนเนี่ยรถจมลงไปตั้งแต่ทุ่มกว่า
มาเจอร่างเย็นวันนี้ พบศพนะคะศพของทนายแจ๊ค
ใส่เสื้อเชิดแขนสั้นสีฟ้า กางเกงสแล็กสีดำใส่รองเท้าหนังค่ะ
ก็อยู่บนที่ดินโครนในป่ากงกลางริมทะเลบริเวณปากอ่าว
ทางเกาะลิบงนะคะห่างจากจุดที่รถตกลงไปห้ากิโล
ท่ามกลางความเสียใจของญาติพี่น้องนะคะที่เฝ้าติดตามค้นหาตั้งแต่เมื่อคืน
คือหาอย่างมีความหวังคิดว่ากระเด็นออกไปอาจจะว่ายน้ำอาจจะรอด
ครับ สุดท้ายพบเป็นศพช่วงเย็นที่ผ่านมา ย้อนเหตุการณ์นิดนึงนะคะ
เกิดขึ้นทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้ตำรวจสภหาดสำรานได้รับแจ้งนะคะ
ว่ารถตกลงไปที่คลองที่ท่าเรือบ้านปากปรนก็เลยช่วยกัน
ไปกู้ภัยแล้วก็นำรถขึ้นมาคันนี้ค่ะ มิตซูบิชิปาเจโร่สีขาวคันนี้นะคะ
ทะเบียนกไก่จจหนึ่งหนึ่งสองสองตรัง ท้ายรถโผล่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
ก็ค่อยค่อยดึงขึ้นมา ใช่ ฝั่งหัวนี่ปักทิ้มลงไปเลย
กล้องวงจรปิดก็ให้คุณผู้ชมดูภาพไปแล้วอะนะคะ ครับ
ก็ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ย ชาวบ้านเขาก็นั่งเรือมา
กลับมาจากหาหอยมีเรืออยู่เรือยังไม่ทันได้ขึ้นเลย
รถพุ่งลงไปตกลงไปในน้ำนะคะจริงจริงแล้วรถเนี่ย
ไปโดนหางเสือของเรือด้วยนะคะตามภาพนี้ค่ะ
เรือเขาก็ได้รับความเสียหายนี่พุ่งลงไปนะคะ ครับ
ก็เลยมีการประสานให้ไปช่วยไปช่วยรถที่ตกลงไปในน้ำ
ต้องใช้ประมงพื้นบ้านนักประดาน้ำห้าสิบกว่าคนนะคะ
เอาเชือกผูกรถแล้วก็ลากขึ้นมาจากคลอง
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมก็สงสัยว่าอ้าวแล้วรถพุ่งตกลงไปในคลองได้ยังไง
เดี๋ยวค่อยค่อยดูไปนะคะมาดูตอนที่ช่วยนำรถขึ้นมาก่อน
สี่ชั่วโมงนะคะถึงจะนำรถขึ้นมาจากคลองได้อะค่ะ
พอนำรถขึ้นมาได้ก็ตรวจสอบดูรอบรถกระจกด้านหน้ากระจกด้านข้างแตก
ในรถพบศพของคนขับนายสุธิเมษปัญญาสิทธิกรหรือในต่องอายุยี่สิบสองปี
เสียชีวิตอยู่ที่เบาะด้านหลังก็คือกระเด็นจากเบาะคนขับไปที่เบาะด้านหลัง
นายกเทศมนตรีนครตรังกระเด็นออกนอกรถแล้วก็จมหายไปในคลองคลองนี้น้ำลึกด้วยนะคะ
ก็หากันตั้งแต่เมื่อคืนจนวันนี้ตลอดทั้งวันนางมาลีสุขเสมออายุสี่สิบเจ็ด
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้กับที่เกิดเหตุบอกว่านั่งดูทีวีอยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงรถเหมือนกับรถขับมาเร็วมากค่ะ
แล้วก็ได้ยินเสียงรถตกลงไปในน้ำเสียงดังมากก็เลยเรียกเพื่อนบ้านให้ออกไปดู
แล้วก็เห็นว่ารถมิซูบิชิปาเจโร่สีขาวคันนี้จมอยู่ในน้ำนะคะ
หนังก็เลยตกใจว่าได้ยินเสียงรถมานะครับ มันไกลๆรถเก๋ง เร็ว มาอย่างเร็วเลยถึงว่าดังปัง
ทีนี้ค่ะก็พยายามหาสาเหตุนะคะ
ว่าทำไมรถถึงพุ่งตกลงไปในคลอง
คาดว่าคนขับน่าจะไม่รู้เส้นทาง
ที่ผ่านมาตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อย

ก็บอกว่าไม่อยากจะให้เกิดอีกค่ะ
เดี๋ยวจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำป้ายเตือนติดไฟให้มันสว่างมากขึ้น
จากการตรวจสอบเนี่ยนะคะทำให้รู้ว่านายกเทศมนตรีนครตรังที่นั่งรถคันนี้ไปอะค่ะ
ท่านนี้นะคะเพิ่งกลับจากเป็นประธานเปิดงานกิจกรรม
ค่ายลูกเสือของโรงเรียนเทศบันหนึ่งสังควิทย์ที่ชายหาดสำรานกำลังกลับบ้าน
แล้วนายสุธิเมฆหรือในต่องก็ขับรถให้
ขับไปตามถนนในพื้นที่บ้านปากปรนที่อำเภอหาดสำราญจังหวัดตรัง
แต่ปรากฏว่าพอไปถึงที่ท่าเรือบ้านปากปรนนะคะ
ขับมาเร็วเสียหลักพุ่งตกลงไปตกไปตรงท่าเรือเลยนะคะ
คือเหมือนกับรถเหินอะเหินข้ามเรือหางยาวไปสี่ลำที่จอดติดกันนะคะ
แต่ไปโดนหางเสือเรือลำสุดท้ายแล้วรถกระแทกน้ำแรงมากจมลงไป
หัวนี่ทิ่มลงไปด้านท้ายโผล่ขึ้นมาน้ำลึกสิบเมตรนะคะ
ชาวบ้านห้าหกคนเขาก็กำลังแล่นเรือกันอยู่
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยโชคดีที่ชาวบ้านที่อยู่ในเรือเห็นไหมคะ
ตามภาพกล้องวงจรปิดมีเรือผ่านดีไม่พุ่งไปโดนเรือด้วย
หายไปแล้วก็มาพบเป็นศพช่วงเย็นวันนี้
คนขับกระเด็นไปอยู่เบาะหลังก็เสียชีวิตนะคะ
ก็จุดตรงนี้เนี่ย

มันเป็นทางเป็นยื่นแล้วก็เป็นเนินนิดนึง

นายกอบตหาดสำรานบอกว่ามีมาสี่รายแล้ว

กลางวันที่เราไปดูมานี่ก็โอ้โห
มันก็มองไม่เห็นว่าทางข้างหน้าคือแบบลงไปในคลอง